พาไปดูอุทาหรณ์เตือนภัยอีกหนึ่งเรื่องกันที่จังหวัดตรังนะคะ
มีหนุ่มคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับแฟนสาวค่ะ
ขี่อยู่ดีอยู่ดีก็เจอสายโทรศัพท์ฟาดเข้ามาที่ตา
โอ้โห ตาเกือบบอดน่ะ บาดเจ็บเลยค่ะ ใช่ทีนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้บอกให้ไปฟ้องร้องกับบริษัทเจ้าของสายโทรศัพท์เอาเอง
อ้าวคุณตำรวจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ
ระหว่างทางพอขี่รถไปถึงบริเวณสามแยกไฟแดง
ถนนสายตรังสิเกาพื้นที่หมู่สี่

จำนวนหลายเส้นที่ห้อยระโยงระยางลงมาขวางถนน
ซึ่งตัวเขาเองมองไม่เห็นนะคะว่ามีสายห้อยลงมาขวางถนน
มารู้สึกตัวก็ตอนที่โดนสายโทรศัพท์เนี่ย
ฟาดเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ดวงตาทั้งสองข้างโชคดีใช้ความเร็วขณะขี่รถเนี่ยเพียงสี่สิบกิโลเมตร
ระหว่างร่องดวงตาทั้งสองข้างส่วนดวงตาข้างซ้ายเนี่ยก็พิการอยู่แล้วนะคะ
ก็มีอาการอักเสบบวมแดงก็เลยทำให้น้ำตาไหลตลอดทั้งวัน
ส่วนแฟนสาวไม่ได้รับบาดเจ็บคือดวงตาของเขาก็พิการอยู่แล้ว
ส่วนข้างซ้ายก็มาบาดเจ็บเข้าไปอีกเนี่ย หลังเกิดเหตุคืนนั้นก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
นายปัญญาก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ศรีเกาเพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับบริษัทเจ้าของสายโทรศัพท์
แต่ตำรวจกลับบอกว่าให้เอาเรื่องกับทางบริษัทเจ้าของสายโทรศัพท์เอง
ส่วนตัวอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์นะคะกับผู้ใช้รถใช้ถนน
รวมทั้งอยากให้บริษัทที่เป็นเจ้าของสายโทรศัพท์มาทำการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยด้วย
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับใครอีกนะคะ